คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งหน่อยละกันค่ะ
มีการไลฟ์การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงรัฐภูมิที่สงขลา

แล้วก็มีปากเสียงกันระหว่างคนขับรถกระบะกับตำรวจ
แต่ก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนเหมือนกัน

แล้วตำรวจได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเขาสงสัยว่ามันมีการกรีดยางจนยางระเบิดหรือเปล่าค่ะ
อ่า

บานครับ ใครด่าครับ ใครด่าครับ ใครด่าครับชี้หน้าผมนะครับ เอาบันทึกไว้ชี้หน้าผม อ่า อ่า สาบานไหม เป็นตำรวจก็ทำอย่างนี้เหรอ คุณกล้าสาบานเหรอเปล่า อ่า
แล้วผมยืนผมยืนเฉยๆครับ
ผมร้องนี่โดนนะผมบอกเลยผมร้องส่วนกลางผมโดนเลยนะ

ถ้าพลิกลำเนี้ยอะเดี๋ยว
พริกลำเนี่ยเสียไปหนึ่งครับ
พี่ไปเรียก พี่ไปเรียกมาคุยเลยเสียเวลาผม อ่า เสียเวลาผม นั่นไง คุณทำอะไรรถผม คุณอย่า คุณอย่าเนี่ยฟัง อ่า เออนั่นแหละ อ้าว โอ้ นั่นไงอะ น่ะ ดูดิ อ้าว
ไม่มี

ลงมา

อะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรในเสื้ออะไรในเสื้อพี่ ไม่ต้องพี่ผมเห็นอะไรในเสื้อน่ะปืนอะ โอ้ยโอ้ยเรื่อง

เฟซบุ๊กพรศักดิ์ศักดิ์นะคะ คือเขาไลฟ์ค่ะคุณผู้ชมประมาณ ยี่สิบสาม นาที อันนี้เราตัด
มาให้คุณผู้ชมดูบางช่วงบางตอน
ก็อย่างที่เห็นคือคนขับรถกระบะบรรทุกพริกมาเต็มคันรถ

เดินมาคุยกับตำรวจอีกจุดหนึ่ง
แล้วเสียงตู้มที่คุณผู้ชมได้ยิน

ทีนี้ตำรวจก็วิ่งมาแบบได้รับบาดเจ็บอะค่ะ

ยังถามอยู่เลยว่าอะไรอยู่ในนั้นน่ะเป็นปืนหรือเปล่า
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางเพจเกรียงไกรไทยอ่อน
เขามีการโพสต์คลิปตำรวจกับผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ค่ะ
แถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันคืออุบัติเหตุ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันประสานเปลี่ยนยางรถให้เรียบร้อยแล้ว
ให้รถบรรทุกพริกไปส่งพริกได้ทันตามเวลาไม่เกิดความเสียหาย

ใช่ค่ะเดี๋ยวขอฟังคลิปแถลงตรงนี้หน่อยค่ะ
การแก้ปัญหาของสถานีตำรวจทางหลวงสามนะครับคือดูแลผู้บาดเจ็บ เสร็จแล้วก็มาดูแลพี่น้องประชาชนให้พี่น้อง
ประชาชนสามารถไปส่งสินค้าตามที่นัดหมายไว้กับกับกับพ่อค้าได้
เกิดความเสียหายในส่วนนี้ครับมันอาจจะเกิดด้วยหลายสาเหตุบางครั้งอาจจะเกิดจากการหมดสภาพหรือบรรทุกน้ำหนักเกินหรือว่าอาจจะมีอะไรแทงเข้าไปตรงนี้เราก็ต้องคอยการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้ ให้ยุติธรรม
พยักหน้าทุกคนบอกได้ครับ

ครับผม อันนี้คือเราเห็นคลิปแถลงแบบนี้ไปแล้วใช่ไหม

แต่คุณผู้ชมก็น่าจะอยากรู้สาเหตุที่แท้จริง
คือเรื่องสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวเขาจะสอบสวน
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตอนที่ยืนแถลงกันอารมณ์เย็นกันแล้วนะ